มาดูปัญหาระหว่างคนที่อยู่ในชุมชนเดิมกับคนที่มาอยู่ใหม่ก็คือคนที่เขามาอยู่ในคอนโดเนี่ยนะคะ
เกิดปัญหาขึ้นบ่อยครั้งเป็นข่าวอยู่เป็นพักนี้นะคะล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
เขาบอกว่าลูกบ้านคอนโดนอนไม่หลับเลยคนอยู่ในชุมชนเนี่ยเปิดเพลงตลอดเลย
เปิดแบบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเหมือนทานยาแก้อักเสบเลย

เปิดเพลงตื๊ดด้วยแล้วเขาบอกว่าหูได้ยินหมดเลยแทบจะร้องเพลงนั้นได้ทุกวันอยู่แล้ว
นี่นะคะดังแค่ไหนไปดูคลิปกันค่ะ
นอกจากเขาถ่ายคลิปแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกถ่ายจากมุมสูงเพราะเขาอยู่บนคอนโดเนี่ยเขาเขียนลักษณะของเวลาก็คือช่วงเวลาให้ได้ดูด้วยเพื่อที่จะเอาไปลงใน Facebook คนที่อยู่ใน Facebook จะได้ดูกันเลยว่าช่วงเวลานั้นเนี่ย เป็นช่วงเวลาไหนที่เขาได้ยินเสียงเพลงดังๆเนี่ยนะคะ
คนที่เอาไปลงเนี่ยเขาเป็นคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดอยู่ใกล้ๆซอยพงเพชรนิเวศชุมชนใต้ทางด่วนเขตจตุจักรเอาหลักฐานเป็นคลิปพร้อมกับเสียงที่บันทึกไว้เอามาร้องเรียนในเพจดังนะคะเขาบอกเขาได้รับความเดือดร้อนจากชาวชุมชนใต้ทางด่วนเปิดเพลงเสียงดังเป็นประจำแทบทุกคืน ในคลิปดังกล่าวเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาบอกว่าฟัง
ไปเลยนะเสียงเพลงเนี่ยดังกระหึ่มเลยแม้ว่าผู้ที่ถ่ายคลิปจะถ่ายจากมุมสูงเพราะว่าเขาอยู่บนบนคอนโด
แต่ยังฟังถนัดชัดเจนเลยว่าเป็นเพลงอะไรบ้าง
และผู้ร้องเรียนยังแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาต่างนี่นะคะ
จะได้ดูกันไปเลยว่ามันเกิดขึ้นช่วงเวลาไหน
เย็นก็มีนี่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ดึกก็มีตีสามครึ่งก็ยังเปิดอยู่
เช้าตรู่เจ็ดโมงยังไม่หมดแผ่นก็ยังเปิดต่อไป
แม้แต่ในช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็ยังได้ยินเสียงเพลงอยู่นะคะ
ถามว่าเคยไปแจ้งความกับตำรวจไหม

แจ้งตำรวจแจ้งแล้วสำนักงานเขตก็แจ้งแล้ว
แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยปัญหาไม่ได้รับการแก้ไข
ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

เสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาต่างนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าลอง

ร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกที
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปให้เขาดูด้วย
เพื่อเป็นหลักฐานชั้นดีนะคะแต่เขาก็ยืนยันว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาบานปลายจนถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันทำร้าย